กลุ่มชาวบ้านบ้านหนองข้าวเหนียว ตำบลสามร้อยยอด อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ประมาณ เจ็ดสิบ คน
รวมตัวกันทำกิจกรรมสร้างซังกอหรือบ้านปลาและธนาคารปู
เพื่อให้สัตว์น้ำได้มีพื้นที่วางไข่และเลี้ยงตัวอ่อน
โดยการสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือ สสส.
โดยชาวบ้านได้ล่องเรือออกไปทำซังกอ ซึ่งใช้อุปกรณ์ สี่ อย่างคือ
ไม้ไผ่ เชือก ถุง ทราย และใช้ทางมะพร้าวเป็นองค์ประกอบสำคัญอีกอย่างหนึ่ง
การวางซังกอจะอยู่ห่างจากชายฝั่งประมาณ ห้าร้อย เมตร
ชาวบ้านจะเตรียมไม้ไผ่มาจากบ้าน แล้วนำไปประกอบโดยใช้เชือกไนล่อนยาว สองถึงสาม เมตร
ผูกกับโคนไม้ไผ่ ส่วนอีกปลายหนึ่งของเชือกผูกกับกระสอบทราย
และผูกกับทางมะพร้าวสองกิ่งตรงกลางลำไม้ไผ่
เมื่อเสร็จแล้วจะช่วยกันยกกระสอบทรายทิ้งลงน้ำเพื่อให้ทั้งลำดิ่งลงสู่ก้นทะเล
นอกจากนี้ยังมีธนาคารปูบ้านปลา
โดยทุกวันที่ชาวประมงจับปูได้ หากมีปูไข่ติดมาด้วย
จะนำมาฝากไว้ที่ธนาคารปูเพื่อเขี่ยไข่ออกไว้ในบ่อพัก
สำหรับอนุบาลลูกปูน้อยก่อนปล่อยลงสู่ทะเล
ธนาคารปูบ้านปลานี่ พอเราหมดสภาพเด็กรุ่นหลังก็ต้องมาต่อ มามาต่อเดินเอาทำ
มุดเด็กไปเรียนข้างนอกจบประมงมาก็มีวิจัยตรงนี้ได้ เนี่ย
ผมไม่ได้ปิดกั้นเพราะว่า ของเนี่ยมันเริ่มหมด
ใช่ไหมเราก็ของสิ่งที่มันหายไป
เราจะทำสิ่งนี้ให้มันต่อเติมเข้ามา
ให้มันสมบูรณ์แบบ เหมือนเดิมที่มันเคยมีอยู่
ทั้งปูทั้งปลามันจะเข้ามาเหมือนเดิม
ชาวประมงบอกว่าเรือประมงพื้นบ้านเป็นเรือเล็ก
ถ้าออกไปไกลๆก็ต้องต่อสู้กับคลื่นลมแรงๆกลางทะเล
บางครั้งเจอลมพายุกลับลำไม่ทัน

แต่วิธีนี้ก็ช่วยให้ไม่ต้องออกไปหากินไกลๆ
เริ่มจากการไปเห็นตัวอย่างมาจากที่อื่น
เลยนำมาทำในหมู่บ้านของตัวเอง

เพราะว่าประมงพื้นบ้านเป็นประมงเรือเล็ก

จากเมื่อก่อนไปปัดขึ้นปัดลมอยู่ข้างนอก

อยู่ข้างในนี้ ตื้นๆ

เวลามีพายุเข้าอะไรอย่างนี้มันจะไม่มีผลกระทบอะไรเลย

เมื่อก่อนนี้จากเรือเล็กไปหากินไกล
ก็เจอพายุเจอพวกลมพวกอะไรเนี่ย

แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องไปหากินไกลแล้ว

การทำซังกอนี้เพื่อไว้ให้ลูกหลานได้กินได้ใช้กันต่อไป

ก็จะสามารถรักษาแหล่งทำมาหากิน
ที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนในหมู่บ้านไว้ได้อย่างยั่งยืน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน